แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยจ่ายค่าไฟกันทุกเดือนทุกเดือนทุก
แล้วทำไมจู่บอกว่าไม่มีน้ำใช้
เพราะว่าโดนตัดไฟในการผลิตน้ำล่ะ
แล้วที่ผมจ่ายพวกเราจ่ายไปยังไง

ที่ผ่านมาเจ็ดเดือนไม่ยอมไปจ่ายค่าไฟ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านบุญส่งค่ะ

ที่เห็นว่าชาวบ้านเขามานั่งรอกันอยู่
อยู่ที่สาราอเนกประสงค์เดือดร้อนกันหมดแหละ
ถูกตัดไฟในการผลิตน้ำบาดาน
แล้วไม่มีน้ำใช้มาสามวันแล้วค่ะ
อาบกันยังไงจะซักผ้ากันยังไง

ทีนี้เราไปคุยกับกรรมการหมู่บ้าน

เล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านนี้นะมีมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
ชาวบ้านเขาก็อยู่กัน๑๔๕หลังคาเรือน
เจ้าของโครงการเขามีการบริหารจัดการ

คือเขาจะใช้กระแสไฟสำหรับระบบกรอง

ก็จะเก็บเงินจากค่าใช้น้ำจากมิเตอร์แต่ละบ้าน

ก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยคุณนักข่าว
แต่เมื่อสิบแปดสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาถอดมิเตอร์ออก

ก็เจ้าของโครงการเขาเก็บตังค์จากผู้พักอาศัย
แล้วไม่ยอมเอาตังค์นั้นไปจ่ายค่าไฟ
คิดดูสิเป็นแบบนี้มาเจ็ดเดือนตั้งแต่ต้นปีรวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าบาทแล้วเมื่อวานนี้นะเจ้าของโครงการไปเช่าเครื่องปั่นไฟมาใช้

แต่เครื่องปั่นไฟที่เช่ามาเนี่ยกำลังไฟมันน้อย

ก็คนที่พักอยู่เนี่ยหนึ่งในสี่เฟสนั่นแหละที่

งั้นแปลว่าสามในสี่เฟสนี่ก็เดือดร้อนกันหมดนะคะ
นี่ขนาดที่เขาบอกว่าใช้น้ำได้คุณดูสภาพ

ไหลอ่อนมีสีขุ่น
อันนี้คือที่กลับมาใช้ได้นะ

โครงการก็นิ่งเฉยไม่ยอมออกมาช่วยเหลือเลยอะ หมู่บ้านกลางเมืองรถเทศบาล มาไล่แจกน้ำ มากเลย
ราคาเป็นล้านแต่ไม่มีน้ำใช้ตลกไหม ความรับผิดชอบของเจ้าของโครงการไม่มีเลยเรื่องนี้เราไม่ได้อยู่เฉยๆนะเราพยายามขอหน่วยงานราชการช่วยเหลือเราไปยื่นเรื่องกับเทศบาลนายก
เทศมนตรี ก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเราเลย เพราะว่า มันติดว่าหมู่บ้านบุญส่งถนนทุกสายเป็นถนนส่วนบุคคล
นี่แหละหมู่บ้านบุญส่งชาวบ้านเองกรรมการหมู่บ้านเอง

กลายเป็นว่าตอนนี้ชาวบ้านต้องขอสนับสนุนจากน้ำจากเทศบาลตำบลท่าวังตานด้วยตัวเอง
คนที่เขาอยู่ที่นั่นเขาบอกว่าน้ำมันขุ่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะมันเป็นสีส้ม
เอามาล้างหน้าเหรอโอ้โหเอามาแปลงฟันเหรอโอ้ยเอามาอาบก็คันเขยอไปทั้งตัวค่ะ
ดังนั้นที่เขามารวมตัวกันเนี่ยเขาต้องการเรียกร้องให้เจ้าของโครงการ
รีบไปจ่ายตังค่าไฟเลยนะไอ้แสนกว่าบาทที่ติดเขาไว้เนี่ย
เพราะว่าพวกเราก็จ่ายเข้าไปหมดแล้วไงถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ย
จะจะให้คณะกรรมการหมู่บ้านเข้าไปจัดการเรื่องน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
แทนเจ้าของโครงการเออบอกไว้แบบนี้
เพราะฉะนั้นเจ้าของโครงการต้องเร่งดำเนินการให้กับลูกบ้านด้วยนะคะ